ทีมหญิงจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้
ซึ่งทางโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลกุญสือ
ทีมชาติไทยก็บอกว่าทุกคนพร้อมเต็มที่ครับ
เรื่องนี้ครับนายสมพรใช้บางยานายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอล

รายการพิเศษนะครับอุ่นเครื่องระหว่างทีมไทยเจอกับเกาหลีใต้
โดยปีนี้ก็จัดแข่งกันสองแมชครับ
สนามแรก ห้า เมษายนที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันครับ

แล้วก็วันที่เจ็ดเมษายนที่อินดอร์สเตดียมหัวหมาก
สมพรก็พูดถึงรายการนี้ว่าแฟนวอเล็กบอลชาวไทยมีโอกาสได้เห็นการกลับมาลงสนามในนามทีมชาติของอัมพรย่าผา
แล้วก็วันนาบัวแก้วที่ผันตัวเองไปเป็นโค้ช
ก็ถือเป็นการรวมตัวเจ็ดเซียนในรอบห้าปีเลยครับ
ส่วนโค้ชด่วนนะครับบอกว่ารายการนี้พร้อมเล่นเต็มที่
ยืนยันว่าไม่ใช่เพียงแค่การกระชับมิตรแต่เป็นการเตรียมทีม
ก่อนจะลงแข่งขันรายการต่างในปีนี้ครับ
ก็พยายามนะครับเพราะว่าในเกมการแข่งขันเนี่ยบางทีเนี่ยคุณสมบัติแต่ละเกมในวิธีการเล่นก็แตกต่างกันไป
เพราะฉะนั้นเราต้องวางกลยุทธ์ในเรื่องของการเล่นเพื่อจะเชื่อมต่อกับระบบทีมชาติด้วยนะครับ
เพราะว่าในเดือนพฤษภานะครับเราก็จะเริ่มมีเกมการแข่งขันที่ใหญ่ขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเพราะว่าปีนี้เราก็เริ่มช้าลง
เพราะฉะนั้นแมทแต่ละแมทกับเราถือว่าเป็นแมททดสอบของการทดสอบระบบของทีมไปในตัวด้วยนะครับ